อยากให้เธอได้รู้บางสิ่ง
สิ่งที่จะทำให้เรา

อยู่กันที่ยาวนาน

พ่อรู้สึกว่าฟังแล้วมันมีกำลังใจ
วงร็อกที่ชอบที่สุดน่าจะเป็น

ผมมันจะรู้สึกว่าพลังมันจะพุ่งกว่า

ยังไม่มีใครเล่นเลย นี่

ก็คงจะเป็นเพลงที่เปลี่ยนชีวิตผมนะครับ

เราอยู่ในยุคของ สี่สิบเอ็ด ครับผม

สุขภาพจะเริ่มแย่เอาฮะ

แมงกะพรุน อาหารไทยครับผม

และแกะกุ้งโดยไม่ใช้มือด้วย

ตีตีตีตีตีตีอะไรของเขานั่นแหละฮะ
หน้ากากอีกาดำหรือหน้ากากพ่อลูกอ่อน

ผมเวลาผมทัวร์ต่างตามต่างตามต่างจังหวัดนะ
ป้าขายก๋วยเตี๋ยวขายลูกชิ้นก็ตะโกนมาอีกระดอมอีกระดอม

ฝากผลงานนะครับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับชื่อว
เพลงที่ที่เป็นของเรานะครับกับค่ายมีเรคคอร์ดนะฮะ
ยังติดตามข่าวสารทุกอย่างได้อยู่นะครับ
เหมือนกันเอ๊ะจิรากรนะครับ เราเราต้องกล้าที่จะฝันถึงวัน